พบตรออกมาฮึ่มเหมือนกันเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างนะ
ถ้าจะมอบตัวต้องไม่มีเงื่อนไขเพราะคุณเป็นนักโทษ
แต่ทีนี้เราดูภารกิจกันหน่อยเพราะว่ามีตำรวจป่วยคุณ
ตำรวจป่วยฮะภูมิกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรพัทธลุง
ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลนะฮะพันธ์ตำรวจเอกยศวรรษกระจ่างวงนะครับ
ซึ่งจริงเป็นหัวหน้าฝ่ายลาดตระเวนเทือกเขาบรรทัศน์เลยนะ

ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลปิยรักษ์ที่พัทธลุงช่วงเย็น
ของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำไมรู้ไหมคุณ
ไข้สูงฮะปวดท้องรุนแรงท้องเสีย
หมอเจาะเลือดเพื่อตรวจสอบอาการพบว่าติดเชื้อแบคทีเรียในลำไส้

เพราะปฏิบัติภารกิจมาหลายวันแล้วคุณ
ถ้าขึ้นป่านะขึ้นเขานะฮะสิบเจ็ดวันแล้วนะครับ

โดยภูมิกับยศวรรษบอกว่าอาการป่วยไม่เกี่ยวกับอาหารหรือน้ำดื่มจากเสบียงนะ
แต่เชื่อว่ามาจากเรื่องของสภาพแวดล้อมในป่าในเทือกเขาเนี่ยนะครับ
เบื้องต้นหมอยังไม่อนุญาตให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่
นี่หลายคนนะก็กลัวว่าเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะป่วยไปตามกันนะ
เราก็นำเสนอบ่อยถูกยุงป่านะถูกทากถูกแมลงกัดต่อยอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับครับ
เช่นเดียวกับชุดไล่ล่าเทือกเขาบรรทัศน์ฝั่งจังหวัดตรังนะฮะ
ก็พบว่ามอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ย
พังเสียหายต้องรีบนำมาจากเทือกเขา
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ขี่ลงเขา
แล้วนี่ฮะขี่ลงเขานะฮะเส้นทาง สิบหก กิโลเมตรขึ้นลง
แล้วก็แวะหลายจุดในการลาดตระเวนนะครับ
ช่วงเหวเกือบจะตกเหว

ทีนี้มันสะบัดฮะสะบัดก็ต้องทิ้งรถจนเกิดแผลแบบนี้
ถ้าไม่ทิ้งรถเดี๋ยวตัวถูกทิ้งลงไปในเหว
เดี๋ยวจะตายซะก่อนนะเอาฟังพี่เขาเล่านะ
มีทั้งเจ้าหน้าที่เจ็บเจ้าหน้าที่ป่วย
อย่างไรก็ตามจะมีการสับเปลี่ยนกำลังหมุนเวียนตลอด
เพื่อไม่ให้ขาดจำนวนของเจ้าหน้าที่ชุดลาดตะเวนนะครับ
แล้วก็ยอมรับเลยว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
ค่อนข้างจะเหนื่อยล้าแล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้วนะ
เอาจริงนะคุณผู้ชมการตามหาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาก็
พยายามกระจายกำลังแล้วก็ตรึงกำลังเพื่อที่จะตามล่าหาตัว
หมู่บ้านควรเงินบ้านควรเงินที่อยู่กลางเทือกเขาบรรทัศน์
จุดตรงนี้นะเขาบอกว่าไม่แน่นะเสียแป้งอาจจะใช้ตรงนี้เป็นที่กบดาน
เพราะอะไรรู้ไหมตรงนี้มันมีถ้ำที่คนอยู่อาศัยได้เลยมีอยู่สองถ้ำค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมดูก่อนดูสภาพทางที่จะเดินทางเข้าไป

ใช่เพราะว่ามันธุระกันดาลไงดินโครนแบบนี้ค่ะ
เป็นทั้งแบบทั้งป่าทั้งน้ำ ต้องฝ่าเข้าไปครับ
หมู่บ้านควนเงินเนี่ยอยู่ที่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังที่จังหวัดสตูลนะคะ
อยู่ใจกลางเทือกเขาบรรทัศน์เลยแล้วการเดินทางเข้าไปเนี่ย
มอเตอร์ไซค์วิบากไม่ก็กระบะที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
เดินทางขึ้นไปได้สักสิบนาทีก็จะเจอหมู่บ้านควนเงิน

นี่นี่นี่อันนี้ตอนที่เราไปถึงบ้านควนเงินเนี่ยนะคะ
เขาอยู่กัน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีอยู่ประมาณ สามสิบสอง ครัวเรือน
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะพวกทำสวนยางทำสวนผลไม้
เราไปคุยกับ ทาง นายเมตตาธนูสาย
บอกว่าผมอยู่ที่นี่มานะสี่สิบกว่าปีแล้ว
มากับพ่อ พ่อผม เป็นพรานป่า คนนี้ค่ะถ้าว่า มึงเขามาเป็นแล้วมึง มาทำไม
ลุงคนนี้นะลุงเมตตาหลังจากที่มีข่าวการหลบหนีของเสียแป้งเนี่ย
เอาจริงนะลุงก็ยังไม่เจอความเคลื่อนไหวอะไรที่อยู่ใกล้หมู่บ้านเลย
แต่เป็น ไปได้นะ ว่า แป้ง น่ะอาจจะใช้เส้นทางนี้ผ่านไปโน่น มาคนเดียวนี่มาไม่ได้ มาไม่ได้ ยาก ยากมาก
บ้านเขาใคร หรือว่าบ้านควนกาหลง เดินทางต่อไปที่คลองกั่วที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาก็ได้
เพราะว่าทางตรงนี้มันเชื่อมต่อกันลงจากเขาบรรทัศน์แล้วก็หลบหนีออกไปได้เหมือนกัน
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็คุยกับนายพรานในพื้นที่ด้วยก็คือลุงอาวุธมาลาศรีค่ะ
ลุงอาวุธเล่าแบบนี้เล่าบอกว่าบ้านควนเงินเนี่ยมันมีหุบเขาที่เป็นเขตติดต่อกับถ้ำภูผาเพชร
ถ้าเกิดว่าเดินจากบ้านในตระจุดที่เสียแป้งหลบหนีเนี่ยนะมันทะลุมาได้เลยทะลุไปถ้ำภูผาเพชรได้
แล้วจากถ้ำภูผาเพชรเนี่ยก็มาที่บ้านควนเงินใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง เดินเท้าต่ออีกสองชั่วโมง จะทะลุบ้านควนกาหลง
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นเขตติดต่อจังหวัดสงขลาถ้าเกิดว่าถามลุงนะหมายถึงถามพรานนะนะ
ลุงแกก็บอกว่าก็กังวลเหมือนกันว่าแป้งอาจจะหนีมาซ่อนอยู่ใกล้หมู่บ้านเพราะว่าในพื้นที่มันมีถ้ำอยู่สองแห่งมันซ่อนตัวได้เลยอยู่อาศัยได้เลย
เอาถ้ำแรกเนี่ยคือถ้ำห้วยทิศสาอยู่ทางทิศตะวันตกอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปสักสองโลได้
ไอ้ถ้ำตรงนี้เนี่ยนะมันเป็นถ้ำเล็กๆนายพรานในพื้นที่เนี่ยเขาจะมาพักแรมอยู่บ่อยๆอันนี้ถ้ำแรก อืม
อีกถ้ำหนึ่งคือถ้ำเสือถ้ำเสือเนี่ยมันถ้ำที่สองอยู่ทางทิศตะวันออกห่างจากหมู่บ้านสามโล
ถ้ำมันใหญ่ใหญ่กว่าถ้ำห้วยทิศสาแล้วตรงนี้เคยเป็นที่อยู่ของพวกคอมมิวนิสต์อะ
ถ้าเกิดว่าจะไปถ้ำเสือเนี่ยต้องผ่านหมู่บ้านควนเงินก่อน แล้วถ้ำเสือก็อยู่ในเขตติดต่อกับอำเภอควนกาหลงด้วย
รวมถึงชาวบ้านอีกคนหนึ่งเรา ก็ถาม คือเราเจอใครเรา ก็คุย กับชาวบ้านหมดว่าจะได้ข้อมูลอะไรบ้าง ซึ่งไม่มีทางเลยถ้า เจ้าหน้าที่ ต่อให้ เขามา
คนนี้คนนี้เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าเสียแป้งจะหลบมาที่นี่
เพราะว่าชาว บ้านส่วนใหญ่เขา เป็นญาติพี่น้องกัน บ้านไหนมีอะไรรู้กันหมดนั่นแหละ So uh, continue you
ซึ่งถ้าเกิดว่ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาได้แต่ต้องมีคนพานำทางมา แล้วพรานป่าจะรู้ดีว่าตรงนี้มันเป็นทางสามแพร่ง

อย่างที่บอกว่าแถวนี้มันเป็นคนมันญาติกัน
ผมยังไม่เห็นรู้เรื่องยังไม่เห็นมีข่าวเลยว่าเสียแป้งหลบมาที่นี่
คิดว่าไม่น่าจะมาเพราะว่าพื้นที่นี้อยู่แบบพี่กับน้อง กันทั้งเพ
น่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนใกล้ชิดของเขาส่วนตัว
อาจจะมาดึงป้ามาได้ เพราะทาง สามเพลงที่ว่าสามารถ พาข้ามาได้
ตั้งแต่ว่า คือ มารอยต่อของ เทือก สามแพร่งนี่คือรอย ต่อ เทือกเขา บรรทัด

คิดว่าถ้าเขามาเขาคงเขามาเองเขาไม่รู้อยู่แล้ว

ใช่มีคนพื้นที่นำพาเข้ามา
ต้องมีคนนำทางพาเข้ามาถ้าเกิดว่าจะมาแต่ไม่มีทางมาเองได้หรอก

แต่ถ้าเกิดณตอนนี้ไม่ได้มีเบาะแสอะไร
จริงพวกเราก็สอดส่องความผิดปกติอยู่แล้ว
ตอนนี้ยังปกติยังไม่มีร่องรอยของเสียแป้งนะคะ

ในขณะที่ยังหาตัวนักโทษแป้งไม่เจอเนี่ยคุณผู้ชม

มีข้อมูลมาจากผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกหนานปลิวอุทยานแห่งชาติ
คือพี่ศรีเขาเรียกกันพี่ศรีนะ
พี่ศรีเนี่ยเขาบอกมันจะมีบางจุด ที่ ครับ

อาจจะเล็ดลอดผ่านเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านตรวจ
แบบที่ไม่มีใครนึกออกไม่มีใครเห็นเลย
และไม่มีใครสนใจด้วยคุณผู้ชมอันนี้ต้องฟังจริง
เมื่อวานนี้ครับทีมข่าวได้คุยกับ
นายเกริกฤทธิ์รักรอดหรือพี่ศรี
ผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกหนานปลิว

ที่อำเภอพยอมจังหวัดพัทธลุงครับ
พี่ศรีแกก็อธิบายถึงแนว
เขตอุทยานพื้นที่ติดต่อเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วพบว่ามันมีระยะห่างจากบ้านตระ

สัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร

เรียกว่าทางเจ็ดป่าอ้าวไม่ป่าอะไรบ้าง

ป่าน้ำตกเหรียงทองอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทธลุง

และป่าน้ำตกหนานปลิว

น้ำตกหนานปลิวจะใช้ทางเดิน
ลัดแนวสรรเขาระยะทางสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร

เดินเท้านะ สิบถึงสิบสอง วัน

หรือถ้าไม่ชำนาญนะต้องมีพรานนำ

คุณผู้ชมฮะสามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตร
ก็เทียบเท่ากับเวลาวิ่งมาราทอนแบบเต็มที่

มันก็จะเดินยากกว่าทางราบปกตินี่แหละฮะ

นอกจากนี้หากเดินจากเทือกเขาบรรทัศน์
มาเข้าเขตอุทยานเขาปู่เขาย่า
สามารถลงมาพื้นที่ราบในอำเภอศรีบรรพฤษและอำเภอป่าพยอม
แล้วมันจะมีถนนตัดเข้าพื้นที่อุทยานตรงนั้นแหละ
เริ่มใช้ยานพานะไปต่อได้ครับ
แล้วเส้นทางนี้พี่ศรีบอกเองว่าโอ๊ยไม่มีใครสนใจหรอก
เดินไปไหนก็ได้จะไปขึ้นรถอะไรก็ไม่มีใครสนใจเลยฮะ
เองก็มันเป็นเขื่อน เป็นเขื่อนคือคือจุดที่ลงง่ายที่สุด ลงตามน้ำก็ได้ กับ ลงตามน้ำก็ได้

นี่เวียงตอง เวียงตองนี่ น้ำตกเวียง
กันนี่มันโยติดกันนี่ตำบลติดกันนี่กันนี่ครับ อืมแต่ถ้าลงหวังเล่นคือต่อรถง่าย ต่อรถอาย

มันเดินไปได้พี่รุ่นกี่รถก็อย่าต้นเฉยอย่างที่
นี่ไงพี่ศรีบอกจะไปขึ้นรถลงรถอะไรก็ไม่มีใครสนใจเลย

เขายังยืนยันนะว่าได้จัดเจ้าหน้าที่ลาดตระเวน
แล้วก็ค้างคืนคอยเฝ้าคอยซุ่มสังเกตการณ์ในป่าครับ
ยังไม่เจอบุคคลต้องสงสัยก็เจอแต่ชาวบ้านที่มาหาของป่าตามปกติเท่านั้นครับ
คุณเป็นคนร้ายคุณจะมาตั้งเงื่อนไขไม่ได้
พบตรบอกแบบนี้นะฮะยอมรับมีการติดต่อว่าจะขอมอบตัวจริงนะฮะ
เมื่อวานพบตรพูดถึงสองเงื่อนไขนี้นะครับ
โดยบิ๊กต่อฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ
พบตรเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เปิดเผยความคืบหน้าปฏิบัติการในการไล่ล่าเสียแป้งนาโนดในเทือกเขาบรรทัศน์
พบตรยอมรับว่ามีตัวแทนของเสียแป้งติดต่อมานะ
แต่ว่าไม่ได้ติดต่อมาหาผมโดยตรงติดต่อมาหาอีกคนนึง
บอกว่าเสียแป้งต้องการเข้ามอบตัวแต่ทีนี้มีเงื่อนไขครับ
ก็คือสองเงื่อนไขที่เรานำเสนอไปต่อเนื่องกัน สองสาม วันแล้วนะฮะ
ก็คือ หนึ่ง ห้ามวิสามันกับ สอง ห้ามดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
คนที่ช่วยเหลือซึ่งผมตอบกลับทันทีเลยนะ
ผมพร้อมรับการมอบตัวแต่ไม่รับเงื่อนไขในการต่อรอง
เนื่องจากเสียแป้งเป็นผู้ต้องหาคดีสำคัญ
ส่วนผมเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายไม่ใช่ผมคนเดียวตำรวจทั้งหมด

ซึ่งหากต้องการมอบตัวให้นัดสถานที่มาเลยนะฮะ
ตำรวจยินดีให้ญาติไปร่วมรับตัวด้วย
ยืนยันว่าจริงก็ไม่มีนโยบายวิสามันฆาตกรรมเสียแป้งอยู่แล้ว
แต่หากจะมาตั้งเงื่อนไขเพื่อกดดันตำรวจ
ต้องถามกลับว่าจะหลบหนีได้ตลอดหรือไม่นะฮะ
เอาฟังเสียงผบตรฮะ แต่ระหว่างตรงนี้อย่าถามว่า พี่บอกเงื่อนไขได้ยังไง คุณเป็นคนร้ายมาเงื่อนไขกับพี่ พี่เป็นเจ้าหน้าที่เราบังคับใช้
เราก็ทำกระทำตามกฎหมายได้ไหมครับ
ไม่มีหรอกถ้าญาติมั่นใจว่าจะมอบตัว
ก็นัดมาเลยว่าตรงไหนมากดดันกดดันกดดัน

ตำรวจไม่ใช่จำเลยตำรวจกระทำหน้าที่จับคนร้ายคุณจะหนีไปทั้งชีวิตเหรอมันไม่ใช่หรอก
คุณจะหนีไปทั้งชีวิตเหรอไม่ใช่ฮะ
ส่วนเรื่องงบประมาณที่เขาเล่าเขาลือกันว่า สิบ ล้าน
ในการไล่จับคนคนเดียวเนี่ยนะฮะ
พบตรบอกว่าเอาเรื่องของเงินไปวัด
กับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ไม่ได้

ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของเสียแป้งนะฮะ
คือตอนนี้ยังเชื่อนะว่าเสียแป้งยังอยู่ที่เทือกเขาบรรทัศน์
แต่หากมีหลักฐานนะฮะว่าออกนอกพื้นที่ไปแล้ว

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในการตอบด้วย
หลบหนีไปอย่างไรมีใครช่วยเหลือ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อนะครับ
เรื่องของการตามไล่ล่าเสียแป้งและอาถรรพ์ ป่าบรรทัศน์

มีเรื่องน่าสนใจมากเพราะว่าทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับชาวบ้าน
เสียงครวนเพลงมโนราดังกล้องออกมาจากป่า
ทั้งที่ไม่มีใครไปเล่นเพลงมโนราอยู่ในนั้น

ว่าแต่ก่อนวงมโนราจะเข้าไปเล่นเพลงอะไรสักอย่าง
ที่หมู่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะแต่ปรากฏว่าถูกโจรปล้น

หรือว่าทุกเดือนหกของปี
จะมีเสียงเพลงมโนลาดังกึกกล้องมาจากป่า

ห้ามทักห้ามตามเสียงเพลงถ้าตามไปจะหลงเข้าป่า
นี่ความเชื่อนะในความเชื่อเรื่องเหล่านี้เดี๋ยวต้องติดตามกันในข่าวช่วงอื่นด้วยอาถรรพ์ผืนป่าเขาบรรทัศน์นะฮะ